คุณผู้ชมคุณอรัชพรเวลาขับรถไปในเส้นทางที่ไม่คุ้น
ไม่เคยไปหรือว่าไปไม่บ่อยเนี่ย

เป็นทางเดียวที่คุณผู้ชมจะปลอดภัยจากเส้นทางที่ไม่คุ้นชิน
แต่ว่ารถกระบะคันนี้กลางดึกที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
แล้วไปชน ลอยไปแล้วเห็นไหม ลอยไปแล้วแล้วไปบวกเอารถจักรยานยนต์ อุ้ย โอ้ย
รถกู้ภัยเนี่ยครับจังหวะเหินดูนะเนี่ยครับโอ้โหมันเป็นลักษณะเหมือนเนิน
เนินหลังเต่า ยาวๆ หน่อยอะเออ แล้วไปชนครับไปชนสองคันที่ผมบอก ฟิว เดียวเลยอะ
พี่กู้ภัยก็ต้องเอาคลิปนี้ไปลงเตือนกันเองเลยนะ
เพราะว่ารถกู้ภัยเนี่ยไปจอดอยู่แล้วโดนชนฮะ
ภาพเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะคันหนึ่งขับตามมาเส้นทางนะครับ
บริเวณเคหะบางพลีจังหวัดสมุทรปราการตีหนึ่งครึ่งได้
ของวันที่แปดพฤษภาคมนะฮะ แต่เส้นทางดังกล่าวเนี่ย
มันมีเนินต่างระดับนะฮะคล้ายกับเป็น เนินเหินอะนี่
นี่ดูรถกู้ภัยดิ โอ้โห ยับเยินนะคะ ชนเข้าไปนี่
สมัครกู้ภัยบางเสาทงที่จอดอยู่ข้างทางครับ นี่ฮะนี่คันก่อเหตุคือคันนี้นะ
โอ้นั่นคือประตูหลุดเหรอคะ นี่ฮะแคปเปิดออกมาเลยอะไรเนี่ย
อยากมีก็ต้องสร้างโอ้โห ไม่ได้สร้างต่อแล้วต้องรักษาก่อนตอนนี้
นะเคราะห์ดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบคนขับรถกระบะคันดังกล่าวนะฮะ
อ้างว่าไม่ชินเส้นทางพอขับมาถึงจุดเกิดเหตุด้วยความเร็วสูงมันเหิน
เหินแล้วควบคุมไม่ได้ล้อไม่ติดพื้น
เขาบอกว่าเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ตำรวจนะครับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ในร่างกายนะฮะ

โอ้โหนี่นี่ล้อเหรอคือคือ ที่ผมเพ่งเนี่ยผมดูไม่ออกจนกระทั่งภูมิกับบอก
บอกว่ามันคืออะไรนี่คือล้อด้านซ้ายของรถกระบะฮะ

ล้อไปไหน นี่คือกระทะล้อครับคุณผู้ชม

คือตำรวจดำเนินคดีสิครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับทรัพย์สินเขาเสียหาย
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่

โดยเฉพาะกับรถตู้กู้ชีพของมูลนิธินะครับ

มันก็เสียโอกาสในการจะไปช่วยเหลือคนอื่นด้วย

รถกู้ภัยพร้อมอุปกรณ์อีก